ส่วนที่ขอนแก่นนะคะก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจเหมือนกัน

เจ้าของร้านขายของชำค่ะไปเที่ยวงานลอยกระทง

กลับมาถึงบ้านเข่าซุดเลยคุณผู้ชม

อดทั้งหลังแถมยังลามไปอีกสองหลังข้างด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะเปลวไฟมันโหมไหม้ร้านมีโชคชัยที่เปิดเป็นร้านขายของชำ
อยู่บนถนนกสิกรทุ่งสร้างบ้านเกษรนะคะ
รถดับเพลิงเนี่ยหกคันก็เข้าไปฉีดน้ำสกัดใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ควบคุมไฟในวงจำกัดได้
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วสินค้าของร้านกล่องกระดาษที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีและทรัพย์สินอื่นๆภายในบ้าน
ไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหมดเลย
นอกจากนี้ไฟที่ลุกไหม้ลามไปบ้านข้างเคียงอีกสองหลังด้วย
แต่เจ้าหน้าที่สกัดเอาไว้ได้ทันก็เลยได้รับความเสียหายแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
สอบถามนางยุพินใจธรรมเจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่ติดร้านค้าของร้านขายของชำต้นเพลิงเนี่ย
เขาบอกว่า ตัวเขากำลังเตรียมของใช้เพื่อจะเดินทางไปต่างจังหวัด
อยู่ก็ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นมาค่ะ

พอออกมาดูก็เห็นว่ามันมีประกายไฟที่หม้อแปลงหน้าบ้านที่เกิดเหตุ
รีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ออกมานอกบ้าน

สีแดงมันก็เริ่มลุกขึ้นมา
ไฟมันก็เริ่มโหมขึ้นมาแล้วก็ลามไปในบ้านต้นเพลิงอย่างรวดเร็ว
นายธานินกินนาล่าเจ้าของร้านต้นเพลิงก็เล่าบอกว่า

แต่ยังไปไม่ถึงงานเลยเพราะว่ารถติดมาก
แล้วเพื่อนบ้านก็โทรมาหาเขาบอกว่าร้านไฟไหม้
ก็รีบขับรถกลับมาที่ร้านทันที
ซึ่งภายในบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำนี้เนี่ย

พอมาถึงเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาควบคุมเพลิงไว้ได้หมดแล้ว

ความเสียหายเนี่ยหนักมาก
สินค้าเนี่ยแทบจะไม่เหลือให้ขายเลยนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะไฟฟ้ารัดวงจรนี่แหละค่ะ
ส่วนมูลค่าความเสียหายตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ซึ่งพิสูจน์หลักฐานก็จะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ